เกิดเหตุการณ์ลุงลวงหลานสาวแท้ไปข่มขืน
เนื่องจากว่าระหว่างทางน้องผู้หญิงตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนได้ยินพยายามขับรถตามถ่ายคลิปแล้วก็แจ้งตำรวจ

จอดรถ จอดรถ จอดรถก่อน
จอดรถก่อน
น ตีแขน ตีแขนตีเลยตี แขน หัวถอดเลยถอดลงช่วย
มอไซค์ไปช่วยหน่อย ไว้จอด
มึงไม่จอดอะ จอด มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
โอ้โห สุด ท้ายน้องผู้หญิงที่เป็นหลานของผู้ก่อเหตุเนี่ย โอ้โ ห
สามารถกระโดดลงจากรถมาได้ปลอดภัย

แต่ลุงคนนี้เชื่อไหมขับรถหนีมาเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ระยองคุณผู้ชม
ตั้งแต่บ้านฉางมาถึงสัตหีบชนบุรีอะ
กว่ากิโลนะฮะในการพาหลานสาวคนนี้เนี่ย

เนี่ยเขาออกมาจากชุมชนเนี่ยนะฮะ

แล้วขี่ขี่มาถึงสัตหีบชนบุรีอะ
สุดท้ายมาเจอพลเมืองดีช่วยกันให้ตำรวจมา

ตอนแรกพยายามกระชากก่อนให้เขาจอดแต่เขาไม่จอดนะฮะ
สุดท้ายเหมือนเขาจะพยายามจะวนรถกลับมานะฮะ
เด็กเองก็กระโดดลงมาได้ทันนะฮะแล้วลุงแกก็ขี่รถไป
นะตรงเนี้ยเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นถนนสายหน้าพระพุทธรูปแกะสลัก
แถวเขาชีจันทร์นะครับ
ตำบลนาจอมเทียนสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พลเมืองดีคือคุณสุขุมอายุยี่สิบห้าปีเขาบอกว่า
คือเขามากับลูกชาย
แต่เขาเห็นน้องผู้หญิงคนนึงซึ่งซ้อนท้ายผู้ชายคนนึงมา
และระหว่างนั้นน้องผู้หญิงตะโกนมาช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปนะจากชุมชนยายราที่บ้านฉางระยองจนเข้าพื้นที่สัตหีบชลบุรีอย่างที่ผมบอกแล้วก็เขาก็โทรให้ตำ
ช่วยกันสกัดจับตำรวจสายตรวจกับกู้ภัยช่วยกันไล่ล่าสกัดจับ
รถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุมาเฉียวชนกับรถกู้ภัย

น้องผู้หญิงมาทราบภายหลังว่าอายุเพียงสิบสามปี
กระโดดลงจากรถแล้วก็หนีขึ้นรถของตำรวจได้
หลังจากนั้นตำรวจเองก็ไล่ไปจนสกัดลุงคนนี้ได้

แต่แต่สุดท้ายคนร้ายหลบหนีไปได้นะ

แต่ว่าเราไปฟังเสียงพลเมืองดีที่เป็นคนเจอน้องผู้หญิงคนนี้ก่อนก่อนนะฮะ
แต่ว่าน้องเขาเหมือนหันหลังแล้วก็พูดว่าช่วยด้วย ใช่ครับแล้วผมก็เลย อ่าใช่ แค่พูดว่าช่วยด้วยผมก็เลยขับตามไปเรื่อย อ่า เหมือนส่งสัญญาณ ให้คนด้านหลังรู้ ระหว่างตามมาคือมีอะไรผิดปกติบ้างไหม ๆอืมก็ ไม่ครับก็เขาก็ขับปกติแต่ว่าเขาจะจอดทุกปั๊มแต่ไม่เติมเลี้ยวเข้าเหมือนจะเติมแล้วก็เลี้ยวออก
แล้วก็เข้าตามซอยซอยที่แคบ
อันนี้พลเมืองดีนะแต่นี่เห็นไหมตำรวจพันหัวเพราะอะไร
สกัดจับจนตำรวจรถล้มบาดเจ็บต้องทำแผล
พันผ้าก๊อตแต่ลุงที่เป็นคนก่อเหตุหนีไปได้
เอาทีนี้น้องผู้หญิงอายุสิบสามปีกระโดดลงมาได้ก็เลยไปถาม
น้องบอกว่าซ้อนท้ายลุงก่อนหน้านี้ลุงข่มขืนหนูแล้ว
แล้วก็บังคับให้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาแล้วไม่บอกว่าจะไปไหน
ลุงแท้นะเด็กก็เลยพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ระหว่างทางจนสุดท้ายมีคนมาช่วยนี่แหละนะฮะ
แล้วก็ติดต่อตำรวจที่บ้านฉางที่มรยองมารับตัวเด็กกลับไปส่งคืนครอบครัว
นะฮะล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลปาปะคังภูมิกับการสพบ้านฉางบอกว่าวันนี้
ญาติพาน้องไปแจ้งความและและสอบประคำเบื้องต้น
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการพาตัวเด็กไปตรวจร่างกายก่อนว่าถูกข่มขืนกระทำชำราวจริงหรือไม่
แล้วเดี๋ยวประสานสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับลุงที่ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องดูแลเรื่องสภาพจิตใจของหลานหรือว่าตัวผู้หญิงที่ถูกกระทำชำเราในครั้ง นี้ด้วยนะคะครับ